คุณผู้ชมครับไปดูอาสาสมัครคนหนึ่งที่เขาโพสต์การทดลองฉีดวัคซีนจุลาโคฟนะฮะ
ที่เป็นวัคซีน เอ็ม ไอ เอ ตัวแรกของไทยนะครับ
พัฒนาโดยศูนย์วิจัยวัคซีนคณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับ
หลังจากเขาตกเป็นกลุ่มเสี่ยงถึงสามครั้ง
แต่ไม่ติดโควิดสิบเก้าเลยสักครั้งเดียวครับคุณผู้ชมฮะ
นี่แหละครับกระแสความสนใจนี้ถูกแชร์ในโลกออนไลน์อย่างกว้างขวางนะครับ
กรณีที่อาสาสมัครท่านหนึ่งรีวิววัคซีนไทยจุลาโคฟนะฮะ
แล้วเขาก็รอดจากการติดเชื้อโควิดสิบเก้า
โดยผู้ใช้เฟซบุ๊กนะครับชื่อสุกิตนะฮะ
โพสต์เรื่องราวพูดถึงประสิทธิภาพของวัคซีนจุลาโคฟนะฮะ
ตัวแรกของไทยที่เขาเข้าร่วมโครงการนี้
โดยโครงการวิจัยไม่ได้เปิดเผยข้อมูลเลขภูมิคุ้มกันของวัคซีนเหมือนรายอื่น
เพราะอยู่ในกระบวนการนะฮะเพียงแต่บอกว่ามันดีมากนะครับ
แล้วก็อธิบายเพิ่มบอกว่าที่บ้านและออฟฟิศของเขาเนี่ยติดโควิดเกือบยกครัว
แล้วก็ผลออกมาเนี่ยบอกว่าเขาไม่มีเชื้อ
เจ้าตัวเล่าบอกว่าเขาผ่านการเสี่ยงติดเชื้อมาแล้วถึงสามครั้งตรวจสามรอบ
แล้วก็เป็นเหตุผลว่าทำไมวัคซีนจุลาโคฟนั้นนะฮะ
น่าจะเป็นวัคซีนความหวังของคนไทย
ส่วนคำถามที่ถามว่าคนไทยจะได้ฉีดวัคซีนตัวนี้เมื่อไหร่ล่ะ
คำตอบก็คือกว่าจะวิจัยพัฒนาและทดสอบกับ
อาสาสมัครกลุ่มที่สองกลุ่มที่สามแล้วเสร็จน่าจะอยู่ในช่วง
นั่นหมายถึงประมาณอีกสักครึ่งปีครึ่งปีหน้าว่างั้นเถอะ
ครึ่งปีหน้านะครับแต่ถ้าฉุกเฉินจริง
นะครับเหมือนกับวัคซีนที่เราฉีดกันทุกวันนี้ครับ
องค์การอนามัยโลกเขาก็อนุญาตให้ใช้ในกรณีฉุกเฉินนะฮะ
ก็อาจจะใช้ตัวนี้เป็นเข็มที่สามในช่วงปลายปีก็เป็นได้ฮะ

เพราะว่าผมต้องมาเจาะเลือดต่อ
เพราะว่าต้องมาเช็คภูมิอะไรเงี้ยหนึ่งสัปดาห์หลังจากเข็มสอง
สัปดาห์หลังจากเข็ม๒เขาให้ผมไปตรวจ
พอตรวจเสร็จอ่าไม่เจอใช่ไม่ติดเชื้อ
แต่ว่าผมก็ต้องมาสัมผัสผู้ติดเชื้อต่อ
เพราะว่าไอ้ที่ตามที่อธิบายไปในโพสต์นะครับคือ
ต้องพาคุณพ่อไปโรงพยาบาลเพราะว่าอาการทรุดหนัก

เพราะว่าต้องไปแบกคุณพ่อไม่สามารถแบบว่าไม่มีแรงเดินเอง
ไม่ไหวก็ต้องไปสัมผัสพยุงอะไรเงี้ยครับใกล้ชิด
เรียกว่าเป็นตัวความหวังเลยนะคะ